ส่วนเหตุการณ์ต่อไปก็เกี่ยวข้องกับบรรดาร้านค้าเหมือนกัน

เดี๋ยวมาให้คำตอบกันแต่ดูร้านซะหน่อยมีร้านอะไรบ้าง
มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านขายของชำอีกสอง
อู่ซ่อมรถอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์

เสียหายไปหมดเลยนี่ฮะมอเตอร์ไซค์ก็ล้มภาพไปแบบนี้
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้เอง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
ตรงนี้คือริมถนนนครสวรรค์ชุมแสงใกล้ศูนย์จำหน่ายสินค้า
มีคนเจ็บในหนึ่งคนเป็นหญิงวัยกลางคน
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะ หนีไม่ทันอะ ค่ะ
หนีไม่ทันคุณผู้ชมโดนไอ้หม้อหม้อซุปร้อนพี่น้ำแข็
ลวกเหรอ นี่เหรอ โอ้โหนี่นี่นี่ไอ้คันเกิดเหตุนะ ล้มลงมา
นี่แหละรถเครนนะ เออ เนี่ยเหรอ นึกว่ามอเตอร์ไซค์ระเบิดไม่ใช่นะ
เครนมาตั้งคันแบบนี้คุณผู้ชม พุ่งเข้าไปนั่นน่ะ
คนขับอย่างคุณพิพัฒน์อายุสี่สิบห้าปีก็บอกผมอะ
เสร็จงานกำลังขับรถกลับบริษัทนี่แหละ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย ควบคุมรถไม่ได้อะเบรกตื้อ กี่คนครับเนี่ย

เบรกลมมันขัดข้อง เหยียบแล้วไม่เบรกครับ
เหยียบแล้วไม่เบรกเนี่ยก็เลยต้องหักพวงมาลัยหลบคันแล้วคันเล่า
สุดท้ายเสียหลักพุ่งข้ามเลนมาชนร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับรถก็เลยหมุนสะบัดไปกวาดร้านอื่นตามไปด้วยพังทั้งแถบ
พี่พิพัฒน์เขาบอกว่าผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกันจะมาเกิดขึ้นแบบนี้
พี่ดื่มอะไรเปล่าพี่พิพัฒน์ ไม่มีผมไม่ได้ดื่มนะไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มมึนเมานะ
เบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวคนขับรถเครนไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็แจ้งข้อหาต่อไป
หลังเกิดเหตุตัวแทนบริษัทรถเครนก็ลงพื้นที่ครับมาสำรวจความเสียหาย
และยืนยันว่าจะรับผิดชอบค่าเสียหายให้ทั้งหมดทุกร้านเลย
ก็เป็นห่วงเป็นห่วงผู้หญิงวัยกลางคนที่โดนซุปก๋วยเตี๋ยวลวกตัวเข้าไปเนี่ย
คุณผู้ชมเพราะว่าน่าห่วงคือรวบเกือบทั้งตัวเลยนะ
แต่ว่าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ไม่เป็นอะไรมากนะครับ